คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้แล้วนะคะที่เราจะได้รู้กันว่า

จะเป็นใครระหว่างอาเจนติน่าและฝรั่งเศส
แล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้สามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
คุณผู้ชมเหลือเวลาอีกประมาณสักสองชั่วโมง
กับอีกสามสิบนาทีนิดประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ในการส่งปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลกนะคะ

ต้องบอกว่าคึกคักที่สุดเลยจริงกับวันสุดท้าย
ในการทายผลฟุตบอลโลกกับไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรค่ะ
เพราะว่านอกจากการเปิดรับปรายศนียบัตรจากผู้ร่วมสนุกกันแล้วเนี่ย
ไทยรัฐมีการไปเปิดบูธจำหน่ายปรายศนียบัตร
แล้วก็ยกตู้ปรายศนีย์ไปรอรับกันถึงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะคะ
เป็นการการันตีว่าปรายศนียบัตรทุกใบไม่ตกหล่นแน่นอน
บรรดาแฟนบอลชาวไทยก็ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าพลาดครั้งนี้เนี่ยโอ้โหอีกสี่ปีเนี่ยกว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
สำหรับเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคนะคะ
เอาเมื่อกี้นี้เมซี่ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆ
ขึ้นโปรโมทตรงนี้แล้วเนี่ยรีบเชียร์กันครับรีบลุ้นกัน
ใช่แล้วค่ะฝรั่งเศสกับอาเจนติน่า
อาเจนติน่าเนี่ยนำทับโดยลีโอเนลเมซี่
ในขณะที่ฝรั่งเศสมีคีเลียนเอ็มปั๊บเป้นะคะ
เพราะฉะนั้นแหม่มันเหลือสองทีมเนี่ยค่ะ
ทยอยส่งกันได้คือตอนนี้ต้องไปที่พร้อมโพสต์แล้วล่ะ
นี่เออนี่ของรางวัลเห็นไหม
มีรถยนต์มีทองคำแล้วก็วิ่งอีกหลายอย่าง
รวมแล้วสิบห้าล้านบาทเลยนะคะ
โสตการ์ดออนไลน์บนแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ของปรายศนีย์ไทย
กดลงทะเบียนเริ่มต้นทายผลทีมที่เชียร์
ไม่จำกัดทีมและจำนวนการซื้อด้วยนะคะ
พร้อมโพสต์ได้ถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีคืนนี้
ไม่ล่มแน่นอนโหลดตอนนี้ก็ยังทันนะคะ
ปรายศนีย์ไทยช่องทางแรกปกติหมดไปแล้วหกโมงเย็นวันนี้

เพราะปรายศนีย์ไทยจะจัดพิมพ์โปสการ์ดออนไลน์
แล้วไปรวมกับปรายศนียบัตรทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
แล้วก็ส่งมอบให้ไทยรัฐกรุ๊ปนี่
ยอดปัจจุบันตอนสองทุ่มวันนี้ หนึ่งร้อยสามล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยแปด ฉบับแล้วนะคะ

อีกสองชั่วโมงกับอีกประมาณสามสิบหกนาที
ยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะครับ
ของรางวัลรวมกว่า สิบห้า ล้าน ต้องรีบชมรีบเชียร์นะฮะ ใช่ ค่ะ